เรื่องนี้มีความคืบหน้าค่ะเพราะว่าผู้ต้องหามอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
กรณีที่มีพนักงานหนุ่มร้านกาแฟเตือนพนักงานสาวที่ทำงานร้านกาแฟเดียวกัน
เตือนว่าอย่าคุยโทรศัพท์นานขณะทำงานเดี๋ยวพนักงานคนอื่นจะซวยกันไปหมด
แต่พนักงานสาวคนนี้ไปฟ้องแฟนนุ่มของตัวเอง
แฟนนุ่มกับพนักงานหนุ่มเขาก็เลยนัดเคลียร์กัน
แต่พนักงานหนุ่มเขาบอกให้มาคุยกันที่บ้าน
พอเปิดประตูออกมาปุ๊บแฟนนุ่มของพนักงานสาวยิงใส่เลย
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ล่าสุดผู้ต้องหาเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้ว
แต่ผู้ต้องหาอ้างว่าก็พนักงานหนุ่มที่ถูกยิงตาย
ด่าเขาก่อนวันที่นัดเคลียร์กันเปิดประตูปุ๊บ
ด่าเลยแล้วก็เขาโดนต่อยก่อนเขาอ้างแบบนี้นะ

โดนต่อยก่อนก็เลยตัดสินใจคว้าปืนออกมา
แล้วก็ยิงสวนกลับเข้าไปจนเขาเสียชีวิตนะคะ
นายชนะกิจมหาวงอายุยี่สิบสองปีค่ะ
คนนี้เป็นผู้ต้องหาที่ยิงนายสุเมฆวัฒนพรมอายุยี่สิบห้าปี
พนักงานร้านกาแฟในอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
อกจากนายชนะกิจผู้ต้องหาคนแรกแล้วมีอีกคนนึง
คนนี้เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ไปในคืนเกิดเหตุ
พานายชนะกฤษไปก็คือนายชวรินดิตสอนอายุยี่สิบสองปี
ทั้งสองคนนี้มอบตัวกับตำรวจนะคะ
ตำรวจก็เลยจัดกำลังไปรับตัวที่อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุง
แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำที่สพหัดใหญ่ก็คือท้องที่ที่เกิดเหตุ
ทั้งสองคนนี้รับสารภาพค่ะว่าร่วมกันก่อเหตุยิงนายสุเมฆจริง
นายชนะกิจเป็นคนยิงนะคะนายชนะกิจบอกว่า
เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของการถูกดูถูกเหยียดหยามคมคู่กัน
ปมเหตุมาจากเรื่องที่คนตายอะค่ะนายสุเมฆเตือนแฟนสาวของนายชนะกิจ
เรื่องการใช้โทรศัพท์ในที่ทำงาน ซึ่ง นายชนะกิจบอกว่า
ที่ผ่านมาผมก็พยายามโทรหาแฟนสาวน้อยลงแล้วนะ นี่ ค่ะ
ก็พยายามปรับปรุงตัวแล้วนะไม่โทรในเวลางานนะ
แต่โทรไปทีไรคุยกับแฟนสาวทีไรได้ยินเสียงผู้ตายดังเข้ามาในโทรศัพท์ตลอด
คือด่ารอดเข้ามาเขาไว้ ได้ยินเสียงด่าได้ยินเสียงดัง
แล้วก็เป็นลักษณะของการข่มขู่ด้วยเขาอ้างแบบนี้นะคะ
ธันวาคม นายชนะกิจบอกว่าก็เลยตัดสินใจ
บินจากกรุงเทพเขาทำงานอยู่กรุงเทพมาเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้น
แต่ว่าทางนายสุเมฆผู้ตายขู่แฟนสาวด้วย
ก่อนหน้าที่เขาจะบินมาหนึ่งวันขู่ด้วยขู่ว่ายังไงรู้ไหมคะ
เขาอ้างว่าโดนขู่ว่าถ้าแฟนมึงลงมากูจะเอาปืนไปดักรอที่หน้าสนามบินเลย
รวมถึงพูดกับเพื่อนร่วมงานและคนอื่นว่าทำไมปากดีจังถ้าเจอจะเอาให้นอนโรงพยาบาลเลย
ประโยคนี้เป็นสิ่งที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะคะว่าผู้ตายขู่เอาไว้
วันที่หนึ่งมกราคมค่ะตอนค่ำตั้งใจว่าจะไปเคลียร์กับผู้ตาย
จะได้จบปัญหาก็เลยชวนนายชวรินเพื่อนอีกคนขี่รถจักรยานยนต์ไปด้วยกัน
เขาบอกว่าเขาไม่กล้าไปคนเดียว นายชนะกิจผู้ต้องหาบอกว่า
ทันทีที่ไปถึงบ้านนายสุเมฆผู้ตายอะนะคะพอนายสุเมฆเปิดประตูออกมา
ด่าเขาก่อน ผู้ตายอะด่าแล้วก็ไปกระหน่ำชก
ทั้งทั้งที่ตัวเขาเองยังนั่งคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่เลย
เขาก็โชว์แผลให้ดูว่านี่ไงผมก็มีแผลมีแผลที่คอถูกเล็บของผู้ตายเกี่ยว
เขาอ้างแบบนี้แล้วเขาบอกว่าเขาถูกต่อยจนตกรถจนกองอยู่กับพื้น
เขารู้สึกว่าเขาสู้ไม่ไหวเสียเปรียบแล้วชักปืน
จุดสามสองเป็นลูกโม่เพิ่งซื้อมาด้วยค่ะซื้อมาสองหมื่น
ก็คือตั้งใจตั้งใจซื้อลงมาเลยใช่ไหม คือพกปืนไปเคลียร์ปัญหา
คือถ้าไม่มีปืนมันก็อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้นะคะเขาบอกว่า
คือจริงแล้วที่ชักปืนออกมาตั้งใจจะข่มขู่ให้ผู้ตายหยุด
แต่มันมีการฉุดกระชากลากดึงกันอยู่สักพักนึงอะค่ะเขาอ้างว่าปืนลั่นนะคะ
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะยิงอยากจะขอโทษครอบครัวผู้ตายยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนา
ถ้ามีโอกาสอยากจะเข้าไปขอขมาศพ
ขอโทษ แล้วสิ่งที่เราทำไปเราก็ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม ครับ เราคิดว่าจะไปขอขมาไหม ไปครับ มีการดูถูกเหยียดหยามแล้วก็ข่มขู่กัน ทางเฟซบุ๊กใช่ไหม ทางเฟซบุ๊กด้วยแล้วก็ทางโทรศัพท์มือถือด้วย เขาก็ไปคุยกับคนนู้นคนนี้ว่า เออ
ทำไมมันปากดีจังเลยแบบนี้เดี๋ยวกูเจอ
ผมก็กลัวเหมือนกันถ้าโดนข่มขู่แบบนั้นครับ

ที่เป็นมันเป็นชุลมุนใช่ไหมจังหวะนั้น ใช่ครับ

ผมก็ได้ยินอยู่ทุกคำพูดที่เขาพูด

แต่ผมก็พยายามไม่พูดอะไร
แต่คุณผู้ชมก็ตั้งข้อสังเกต

ว่าโอ้โหผู้ต้องหาตั้งใจ

ตั้งใจซื้อตัวเครื่องบิน
บินมาเคลียร์แต่พกปืนไปด้วยอย่างนี้

อาจจะบินมาแล้วก็มาซื้อปืน

เป็นที่มาที่ทำให้มอบตัว

ช่วงคืนที่สองหลังก่อเหตุ

เหมือนกับมีคนคอยตามอยู่ตลอดเวลา

เพราะคืนแรกที่เกิดเหตุคนที่โดนยิงเขายังไม่ตายไง
เขาบาดเจ็บสาหัสอีกคืนนึงเขาตาย
พอคืนที่เขาตายถึงจะเริ่มรู้สึก รู้สึกโดนตบหัว
รู้สึกว่าโดนตบหัวแล้วก็มีคนคอยตาม
ก็เลยรู้สึกเลยว่าโอ้โหเขาตายแล้วแน่
วิญญาณเขาต้องมาตามแน่ไม่ไหวแล้วมอบตัวดีกว่า
นี่เขาอ้างว่านี่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่มอบตัว
ตำรวจแจ้งข้อหาทั้งสองคนนะคะ
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธติดตัวเข้าไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ก็ถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ